ค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ผู้ก่อการดี

บางคนนี่นะโอ้คีบไปเลยแต่นี่จอดรถค่ะเห็นไหม
ลงมาเก็บถังขยะ ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางจิตใจดีมาก
เราไปถามว่าทำไมถึงต้องเสียสละอะไรเยี่ยงนี้
เขาบอกว่าผมก็กลัวไงกลัวว่าถ้าเกิดว่ารถคันอื่นที่เขามา
แล้วไม่เห็นไปชนเข้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุบัติเหตุ
ขั้นว่ามีใครเสียชีวิตได้สุดท้ายกลายมาเป็นคลิปให้เราได้ดีได้ดู
สังคมไทยยังน่าอยู่แบบนี้นะคะ
นี่ต้องขอบคุณเพจศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะ
ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ให้เราได้ดูค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือถนนเทศบาลหนึ่งผ่านซอยข้างโรงเรียน
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแล้ว
เพียงไม่กี่ชั่วโมงชาวเน็ตแห่แสดงความชื่นชมหนุ่มน้ำใจงามคนนี้นะคะ
แล้วชาวเน็ตบางคนแน่นอนว่าเขาก็อยากจะรู้ว่าหนุ่มน้ำใจงามคนนี้คือใคร
มีชาวเน็ตบางคนค่ะมาให้ข้อมูลบอกว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นช่างของโชว์รูมขายรถยนต์ยี่ห้อดัง
ในจังหวัดจันทบุรีแหละดูจากเครื่องแบบที่เขาใส่นะคะ
ก็เป็นคลิปดีที่เรานำมาฝากเที่ยงนี้นะคะ
ทำให้สังคมได้รู้ว่าจริงแล้วสังคมไทยยังมีคนดีแล้วน่าอยู่ค่ะ
ก็เห็นอะไรก็ไม่ปล่อยผ่านไปนะฮะก็เห็นเรื่องของส่วนรวมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ